เหตุการณ์นี้ที่หนองคายเป็นเรื่องระหว่างสาวธอมกับแฟนสาว

สุดท้ายมันจบลงด้วยการที่ฝ่ายธอมเนี่ยนะสาดน้ำกรดใส่แฟนสาว
แล้วเอากริดกระหน่ำแทงสี่สิบกว่าแผล
ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มหกสิงหาคม
รถกระบะจอดหน้าห้องฉุกเฉินเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำคนเจ็บเข้ารักษา

สุดท้ายก็เลยต้องมีการล็อกตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ด้วย
เพราะตัวผู้ก่อเหตุเลือดเต็มเลยพี่บุ๊คคุณผู้ชมค่ะนี่
ก็ต้องนำคนเจ็บลงมาก่อน รอปภล็อกตัวผู้ก่อเหตุเลยค่ะ ครับ
นางสาวทันชนก เป็นสาวทอมอะนะคะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องของความหึงหวง
คือตัวฝ่ายหญิงเธอเป็นผู้หญิงหน้าตาดีอะค่ะ ทำงานเป็นพนักงานขายเครื่องสำอาง
คนมาชอบพอเยอะ กลัวว่าฝ่ายหญิงจะไปมีคนใหม่
แล้วทำเขาแบบนี้เหรอคะเอาน้ำกรดสาดเขาอะเอากริดแทงสี่สิบแปดแผล
ที่โรงพยาบาลหนองคายนำเธอมาส่งแต่ไม่ทันคือเธอเสียชีวิต
สุดท้ายคือผู้หญิงเสียชีวิตเลยนะคะ นี่ค่ะ
คือเรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะคะคือในวันเกิดเหตุเนี่ยมีการแอบเอากุญแจสำรอง
ไปเปิดประตูรถเก๋งของตัวผู้หญิงที่เป็นผู้เสียชีวิต

แล้วยังไงรู้ไหมคะ สาวธอมนอนรออยู่เบาะหลังพี่บุ๊คยังไงฮะ

เตรียมน้ำกรดไว้เหยือกหนึ่ง พกกริดไปด้วยเล่มหนึ่ง ครับ
คือเตรียมตัวไปก่อเหตุเนี่ยแอบอยู่เบาะหลังแบบเนี้ย
แฟนสาวกลับมาที่รถขึ้นรถขับรถ
ผู้ก่อเหตุโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาหลังรถ ครับ
ชวนทะเลาะก่อนเลยนะ แล้วสาดน้ำกรดใส่ โอ้โฮ
แล้วทำร้ายร่างกายแฟนสาว
ตัวแฟนสาวเนี่ยพยายามจะขับรถไป
ขับรถไปถึงถนนเลี่ยงเมืองหนองคายเวียงจันทร์ที่ตำบลหนอง
ที่บริเวณช่วงด่านป่าไม้หนองคาย ครับ
คือเธอพยายามจอดรถแล้ววิ่งหนีนะคะ
กระโดดครึ่งหลังรถกระบะที่มีพลเมืองดีจอดอยู่ตรงนั้น

ใช่พี่บุ๊คขอให้พลเมืองดีพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อย

ตัวสาวธอมผู้ก่อเหตุยังถือเหยือกน้ำกรดอยู่เลยอะ

นี่นะคะ แล้วก็ขึ้นหลังรถกระบะด้วย
แล้วสาดน้ำกรดใส่หน้าแฟนสาวอีกรอบนึง ครับ
เอากริดกระหน่ำแทงแบบไม่ยั้ง
จนเลือดสัดเต็มท้ายรถกระบะ
พลเมืองดีเจ้าของรถกระบะคันนี้เห็นท่าไม่ดีขับพุ่งไปโรงพยาบาลเลยค่ะ
ไปโรงพยาบาลหนองคายแล้วบอกรปภให้จับทอมคนนี้เอาไว้เลย
ให้จับธอมผู้ก่อเหตุเอาไว้
ส่วนตัวผู้เสียชีวิตก็รีบนำเข้าห้องฉุกเฉิน

เธอโดนเยอะมากนะคะโดนสาดน้ำกรดตั้งสองรอบโดนทำร้ายร่างกายโดนกระหน่ำแทง
เธอเสียชีวิตเลยนะคะเนี่ยผู้ก่อเหตุเห็นไหม

ทีมข่าวของเราตามความคืบหน้านะคะ
อยู่ในห้องขังสพเมืองหนองคาย

คุยกันสักครึ่งชั่วโมงญาติออกมาคุยกับนักข่าว
บอกว่าก่อนก่อเหตุเนี่ยผู้ก่อเหตุโทรไปบอกญาติ
ว่ารอฟังข่าวดีนะ ครับ
ญาติบอกว่านึกว่าจะคุยกันเรื่องแต่งงาน
เขาบอกให้รอฟังข่าวดีไง โอ้โห
แต่สุดท้ายมันเป็นเรื่องเนี่ยที่มาก่อเหตุเอาน้ำกรดสาดแฟนสาว

ผู้ก่อเหตุอ้างว่าทำลงไปเพราะหึงค่ะ
หึงหวงไม่อยากให้ฝ่ายหญิงไปมีคนอื่น

เนี่ยตอนนี้เพิ่งจะมาบอกว่าอยากจะขอโทษ

จากที่ฟังแต่ว่าหนูก็ไม่ได้ไปแบบไปรู้เรื่องอะไรเขามาก

คือแฟนเขาแบบไปกับเพื่อนผู้ชายแล้วที่เขาเล่าให้ฟังมันก็หลายปีแล้ว
เขาบอกว่าไอ้ผู้ชายเชื้อเงือกหน้ามาพอแบบเอาแฟนไปแล้วอย่างนี้
เงือกหน้ามาแล้วก็มาทำไอ้หน้าใส่เขา
มันจะเป็นคนนิ่งเหมือนเดิมแต่ว่าหนูไม่เคยเห็นตอนแบบเขาทำร้าย ทำร้ายอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ว่าอยู่กับหนูเนี่ยเขาจะเป็นคนพูดนิ่งแบบเหมือนหนูพูดไปแล้วเขาฟัง
แต่จริงใจเขาอาจจะไม่เชื่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าให้ไปขอคำมาให้หน่อยให้แม่ไปขอคำมา
แต่ว่าก็ต้องคุยกับแม่เขาอีกทีนึงว่าเขาจะไปยังไง
คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจควบคุมตัวนางสาวทันชนก
ทีมข่าวก็พยายามจะถามถึงมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยค่ะ
ในเมื่อเรารักเขาทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้กับเขาครับน้องตูนมีอะไรจะพูดไหมครับอยากฝากบอกอะไรถึงครอบครัวตัวเองและครอบครัวของคนตายไหมครับ เห็นว่าให้ญาติไปขอขมาใช่ไหมครับ ขอขมาคือ นี่เราส่งติไปนะคะ
กิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราพยายามจะถามผู้ต้องหา

ไม่พูดไม่จาปิดบังใบหน้าตัวเองแล้วก็รีบขึ้นรถของตำรวจขึ้นไปเลย
คุณผู้ชมคะเราได้คุยกับพลเมืองดีค่ะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าคุณบีนะคะ ครับ
คุณบีบอกว่าคุณบีกับแฟนและลูกชายสี่ขวบกำลังขับรถกลับบ้าน
มาถึงจุดเกิดเหตุเห็นผู้หญิงสองคนทะเลาะกัน
แล้วเห็นผู้หญิงวิ่งมาเคาะกระจกบอกช่วยด้วยช่วยด้วย ครับ
จอดรถลงไปช่วยค่ะผู้หญิงคนนี้บอกว่าเนี่ยธอมคนนี้
จะมาก่อเหตุจะมาฆ่าเธอนี่นะคะ ทีเนี้ยค่ะอยู่อยู่ตัวผู้ก่อเหตุ
วิ่งกลับไปที่รถเก๋งถือเหยือกมาด้วยตอนนั้นผู้พลเมืองดีบอกไม่รู้ว่าเหยือกอะไรหรอก
เหยือกมาแต่ในเหยือกมีน้ำกรดไงคะ วิ่งอ้อมด้านหลังพลเมืองดี
แล้วสาดน้ำกรดใส่ผู้หญิง หลังจากนั้นตัวผู้หญิงอะค่ะกระโดดขึ้นท้ายรถกระบะ โอ้โห
จะให้พาไปส่งโรงพยาบาล แต่จังหวะกลับรถนะคะ ครับ
ธอมผู้ก่อเหตุกระโดดขึ้นท้ายรถกระบะตามไปด้วย
กลายเป็นว่าไปทำร้ายเพิ่มไปสาดน้ำกรดเพิ่มไปกระหน่ำแทงเพิ่ม
จังหวะที่อยู่ท้ายรถกระบะค่ะ
เหมือนเห็นแฟนบอกว่ามองกระจกหลังเห็นเหมือนเขา เหมือนตีกันนะคะตี
ทีนี้แฟนก็เลยพยายามเบรกเบรกแล้วก็เร่งเบรกแล้วให้เขาเสียหลักค่ะ
แต่พอมาถึงโรงพยาบาลถึงรู้ว่ามีมีด
คิดว่าน่าจะบนรถบนรถแล้วน่าจะตอนที่พวกหนูคิดว่าเขาตี
เนี่ยค่ะเห็นไฟกระพริบกระพริบตรงนี้ไหมคะ

สักสิบนาทีแล้วก็มีรถกระบะของพลเมืองดี
ผ่านมา นี่เห็นไหมคะรถกระบะมา เธอก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากรถของพลเมืองดีอะค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเห็นเนี่ยเห็นไหม ภาพไกลนิดนึง ครับ นี่รถกระบะชะลอแล้วนะฮะ

ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะ
นางเกดมณีอายุห้าสิบห้าปี
คุณแม่บอกว่าแม่ให้อภัยไม่ได้อะ
ให้อภัยกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้จริง
ไม่ต้องมาขอขมาศพลูกสาวแม่นะไม่ต้องให้ญาติไม่ต้องให้ใครมาเลยนะ
เพราะว่าสิ่งที่ผู้ต้องหาทำกับลูกสาวแม่แม่รับไม่ได้
ทำไมจิตใจถึงโหดเยี่ยมขนาดเนี้ย
อยากจะให้สารท่านตัดสินประหารชีวิตไปเลยได้ไหม
ที่ผ่านมานะคะแม่เห็นพฤติกรรมของผู้ต้องหา
ธอมคนนี้สาวธอมคนนี้ที่คบกับลูกสาวแม่ทำร้ายลูกสาวแม่ตลอด
เนี่ยค่ะ ร่างกายบอบช้ำทั้งตัวแบบนี้พี่บุ๊คคุณผู้ชมค่ะ

แม่บอกเลยว่าแม่เคยบอกลูกเลยนะว่าเลิกเถอะ

เลิกกับสาวธอมคนนี้เถอะลูก
นี่ค่ะ แต่สาวธอมคนนี้ตามมาถึงบ้าน

แม่ก็เลยบอกว่าอยากให้ลูกสาวไปสู่พบภูมิที่ดี
ไม่ต้องห่วงทางบ้านไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ก็แล้วกัน
ส่วนเรื่องทางคดีความก็ว่ากันไปให้ถึงที่สุด
อยากจะให้ลงโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตไปเลยค่ะ
ครับเพราะว่าโหดมากนะคุณนะ เขารับโทษเขาเห็นจังใดกับจังสันละแม่ก็จะให้มัน
หารพุ่นละ คำของแม่นะมันคือกันกับลูกแม่ แม่ก็อยากให้ลูกไปภูมิที่ดีไม่ต้องห่วงอีหยังแม่ น้องก็ไม่ต้องห่วง ไปเป็นนางฟ้าอยู่
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
แต่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยพี่บุ๊ค
ว่าแบบนี้มันควรจะเป็นไตรตรองหรือเปล่า
เพราะโทษมันจะแบบประหารชีวิตเลยเนี่ยค่ะ

ใช่ตำรวจก็เลยบอกว่ากำลังรวบรวมหลักฐานเพิ่มนะคะ
ถ้ามันมีหลักฐานชัดว่าเตรียมการมาก่อนก็จะแจ้งข้อหาเพิ่ม
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อนโทษก็จะหนักขึ้นค่ะ